ที่เกิดอุบัติเหตุซ้ำโดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์กับจุดเดิม

เป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักไปเฉียวชนกับราวสะพานข้ามแยกคลองตัน
ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตนะคะในที่เกิดเหตุบนสะพานเลย
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่บริเวณฝั่งมุ่งหน้าลงถนนเพชรบุรีตัดใหม่ค่ะคุณผู้ชม
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุอย่างนี้ค่ะ ค่ะ
หลังเกิดเหตุพนักงานสอบสวนสภคลองสนคลองตันพร้อมด้วยแพทย์และเจ้าหน้าที่
มูลนิธิปอเต็กตึงก็ไปตรวจสอบบนสะพานข้ามแยกคลองตัน
่งหน้าถนนเพชรบุรีตัดใหม่เขตวัฒนา
หลังได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถเนี่ยเสียหลักไปชนราวสะพาน
ข้ามแยกคลองตัน มุ่งหน้าถนนเพชรบุรีตัดใหม่ก็ทำให้ผู้ขับขี่เสียชีวิตอยู่บนสะพานนะคะ
จากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุเป็นช่วงทางโค้ง
ก่อนลงถนนเพชรบุรีเนี่ยประมาณสองร้อยเมตร
เลนขวาสุดเนี่ยพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นชายคือนายจักริดศรีแสนอายุสามสิบหกปี
เป็นกัปตันร้านอาหารย่านสุขุมวิทสามสิบเอ็ด
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ใบหน้ามีบาดแผลเปิดเสียเลือดจำนวนมาก
หมวกกันน็อกแตกเลยนะคะอยู่ในที่เกิดเหตุ
ผู้เสียชีวิตแต่งกายใส่กางเกงยีนขายาวสีน้ำเงินเสื้อยืดคอกลมสีขาว
ไปตรวจสอบบริเวณราวสะพานมีร่องรอยการเฉียวชนเป็นทางยาว ยี่สิบ เมตร
ห่างไปอีกประมาณร้อยเมตรไปเจอรถจักรยานยนต์วิบากยี่ห้อคาวาซากิ
หมายเลขทะเบียน เก้า กไก่ผพึ่ง สี่ห้าหกห้า กทมพลิกคว่ำอยู่
หน้ารถก็มีร่องรอยการเฉียวชนเสียหายแบบนี้นะคะ
ตำรวจสนคลองตันให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึง
นำร่างผู้เสียชีวิตส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
สอบสวนเบื้องต้นคาดว่าผู้เสียชีวิตเขาขี่จักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว
ประกอบกับจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งไม่สามารถคุมรถได้จนเสียหลักเกิดอุบัติเหตุขึ้น
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในเส้นทางอีกครั้ง
จากว่าช่วงเกิดเหตุเป็นตอนเช้าแล้วก็เป็นวันหยุดด้วย
ล่าสุดญาติได้เข้าไปรับศพที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
เพื่อนำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่บ้านเกิดที่วัดสามสวนในจังหวัดเพชรบูรณ์
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
นางกันนิกาศรีแสนอายุสามสิบเก้าปีพี่สาวของผู้ตายบอกว่าตกใจมากที่ทราบข่าวน้องชาย
ปกติน้องชายจะเป็นคนไม่ได้ขับรถเร็วห่วงเรื่องความปลอดภัยเป็นอย่างมาก
หมวกกันน็อกทุกครั้งเส้นทางที่ใช้กลับบ้านก็ขับถนนเส้นนี้เป็นประจำไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
วันนี้เดินทางมารับศพน้องเห็นสภาพน้องเนี่ยเห็นสภาพศพยังทำใจไม่ได้นะคะ
คุณผู้ชมจุดนี้สะพานข้ามแยกคลองตันมักจะเกิดอุบัติเหตุรุนแรงจนมีผู้เสียชีวิตบ่อยครั้ง
แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะไปติดป้ายห้ามรถจักรยานยนต์ขึ้นมาวิ่งบนสะพานอย่างชัดเจน
แต่ก็ยังมีผู้ฝ่าฝืนกฎจราจรขึ้นไปใช้เส้นทางดังกล่าวอยู่เป็นประจำ
ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยเคยเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ไปเฉี่ยวชนราวสะพานข้ามแยกคลองตัน
ฝั่งมุ่งหน้าถนนพัฒนาการจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตมาหลายครั้งแล้ว
เช่นช่วงปลายเดือนกรกฎาคมเนี่ยอันนั้นเป็นเหตุการณ์ที่ลูกชายเจ้าของค่ายเพลงรถไฟดนตรี
ขี่บิ๊กไบค์ไปชนราวสะพานจนคอขาดแล้วก็เสียชีวิต
ถัดจากนั้นหนึ่งสัปดาห์ต่อมาก็เป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนราวสะพานจนมีผู้เสียชีวิตอีกครั้ง
อันนี้ใกล้ๆกับจุดแรกเลยนะคะ แล้ววันที่สามตุลาคมตรงจุดเดียวกันเลยค่ะ
หนุ่มวัย ยี่สิบหก ปีก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบด่านตำรวจขึ้นสะพานใช้ความเร็วจนเสียหลักล้มศีรษะกระแทกพื้นเสียชีวิต
กระทั่งวันนี้ที่มีผู้สังเวยชีวิตบนสะพานแห่งนี้เพียงแต่ว่าเป็นฝั่งมุ่งหน้าลงถนนเพชรบุรีตัดใหม่ค่ะ